สวัสดีครับ มาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงเช่นเคยทางไทยรัฐทีวีนะครับ สวัสดีค่ะ
อยู่กับผมทัศนัยโค้ทองและคุณสุภัสรามหาคามินครับ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะที่หลายพื้นที่มีอากาศหนาวชัดเจนนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานคร วันนี้ชัดข่าวเที่ยงค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะว่าอากาศหนาวแบบนี้ที่บอกว่าอย่างน้อยจะถึงวันพรุ่งนี้จะมีโอกาสขยายเพิ่มหรือเปล่านะคะ
ส่วนนอกจากนี้นะคะก็จะพาไปดูเรื่องของสภาพอากาศในประเทศแถบต่างๆในทวีปเอเชียค่ะ โดยเฉพาะเพื่อนบ้านของเรานะคะเวียดนามและลาวนะคะตอนนี้มีหิมะตกแล้วนะคะ ครับ
แล้วก็ยังคงต้องเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมส่งไลน์เข้ามาว่าแต่ละพื้นที่ที่อยู่นั้นอากาศเป็นอย่างไรหนาวเย็นมากแค่ไหน

ส่งข้อความเข้ามาไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ

ณ ขณะนี้ประชาชนจำนวนมากทยอยไป
ส่งน้ำศพหลวงพ่อจรรย์ถิตธรรมโม

มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงสงศพ

ครับ เชิญค่ะ วัดอภวันจังหวัดสิงห์บุรีตอนนี้

ส่งน้ำศพหลวงพ่อจรรย์ธิตธรรมโมอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ยิ่งมีผู้คนหนาแน่นเพิ่มมากขึ้น
และนี่ก็คือบรรยากาศสดตอนนี้นะครับที่ประชาชน
ทยอยเดินทางเข้ามาบริเวณด้านในสาราสุธรรมภาวนาอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ
ด้วยแรงศรัทธาของประชาชนนะครับทำให้ขณะนี้
ที่รอเข้าส่งน้ำศพ พระธรรมสิงหบุราจารย์

ยาวจากด้านหน้าสาราสุธรรมภาวนานะครับ

โดยประชาชนได้มาต่อแถวอย่างเป็นระเบียบ

ก่อนที่จะเปิดให้เข้าส่งน้ำศพหลวงพ่อจรรย์
เวลาเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีซึ่งเร็วกว่าที่กำหนดครับ
เพราะว่ามีความพร้อมนะครับอีกทั้งมีประชาชนมารอจำนวนมากแล้ว
จนถึงขณะนี้นะครับยังมีประชาชนมาส่งน้ำศพไม่ขาดสาย
สำหรับพิธีกรรมต่างตั้งแต่ช่วงเช้า
จะเปิดให้เข้ามาสักการะสังขารหลวงพ่อ
ถึงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
จากนั้นจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงสงศพเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
แล้วก็จะตั้งไว้ด้านหลังม่าน
จากนั้นจะมีการตั้งกฎโถฉัดเบนจา

และสวดพระอภิษฐรรมในพระบรมราชานุเคราะห์เจ็ดคืนครับ
ส่วนบรรยากาศด้านหน้าสาราสุธรรมภาวนานะครับประชาชน
ได้ร่วมกันบริจาคทรัพย์สินนะครับในงานบำเพ็ญกุศลศพไม่ขาดสายเช่นเดียวกันครับ
หลักการปฏิบัติธรรมกฎแห่งกรรมและประสบการณ์ปฏิบัติธรรมของหลวงพ่อ
วันนี้นำมาแจกจำนวน ห้าพัน แผ่นด้วยกันนะครับโดยลูกศิษย์บอกว่าตั้งใจจะผลิตมาแจกตลอดงาน
คาดว่าจะผลิตมากกว่าหนึ่งแสนแผ่นครับ
นอกจากนี้พุทธศาสนิกชนนะครับยังมากราบรูปหลวงพ่อจรรย์ด้านหน้าสารา
แล้วก็ถ่ายรูปเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ที่เผยแผ่หลักธรรมคำสอนต่างๆจนมีผู้เลื่อมใสศรัทธาในศีลธรรมจำนวนมาก
ซึ่งภายในบริเวณวัดนะครับก็จะมีโรงทานจากคณะศิษยานุศิษย์ได้นำเครื่องดื่มอาหารแล้วก็ขนมนะครับสิ่งของต่างๆมาแจกฟรี
ระเบียบหลายจุดก็คาดว่าจะเพียงพอต่อผู้ที่มาร่วมงานครับแล้วก็ได้ขอความร่วม
ให้ช่วยกันรักษาความสะอาดภายในวัดด้วยนะครับซึ่งประชาชนก็สามารถเป็นจิตอาสาช่วยช่วยงานต่างๆของวัดอัมพวันได้เช่นเดียวกัน
ส่วนวัตถุมงคลของหลวงพ่อจรรย์นะครับมีประชาชนแห่มาบูชาแน่นขนาดเลยทีเดียวนะครับ
โดยซุ้มที่เปิดให้เช่าของให้เช่าวัตถุมงคลของทางวัดอำภาวันนั้นจะจัดตั้งอยู่ที่ด้านหน้าของกุฏิหลวงพ่อครับ
มีตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นสุดท้ายบางรุ่นนั้นก็มีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเช่าบูชาในราคา สองร้อย สามร้อย แล้วก็ ห้าร้อย บาทครับ
นี่ก็เป็นภาพด้านหน้ากุฏินะครับที่มีประชาชนมารอเช่าบูชาวัตถุมงคลเนืองแน่นจริงๆครับ
ส่วนการจราจรนะครับในวัดนั้นจะเดินรถทางเดียวครับ
ก็แนะนำว่าไม่ควรนำรถเข้ามาภายในวัดนะครับเพราะว่าถนนค่อนข้างที่จะคับแคบ
สามารถจอดรถในจุดใหญ่ๆได้สามจุดด้วยกันครับแล้วก็เดินเข้าวัดเนี่ยจะสะดวกกว่านะครับ
ก็คือลานจอดรถด้านหน้าวัดอำภาวันแล้วก็ลานจอดรถที่สนามโรงเรียนอำภาวัน
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดนะครับหากมาจากถนนสายเอเชียนะครับ
เลี้ยวซ้ายก่อนถึงสะพานข้ามคลองเข้าวัดก็จะถึงจุดจอดครับ
และอีกที่หนึ่งนะครับก็คือบริเวณลานวัดกำแพงอาจจะเดินไกลหน่อยนะครับ
แต่ก็พอมีที่จอดรถได้หลายคันอยู่ครับ
ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับที่จะเปิดให้ประชาชนได้เข้ามาส่งน้ำศพหลวงพ่อจรัญครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ก็ยังจะสามารถเข้ามากราบสักการะหลวงพ่อจรรย์ได้นะครับ
ตลอดเจ็ดวันในที่จะจัดงานในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับ
จากนั้นก็จะบำเพ็ญกุศลอีกหนึ่งร้อยวันให้ประชาชนร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดอภิธรรมศพได้ครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีครับ